แต่คนที่กำลังรอนายกรัฐมนตรีก็ลุ้นกันค่ะ
เพราะว่าสัปดาห์หน้าแล้วนะคะอีกหนึ่งสัปดาห์เป๊ะพอดีเลยค่ะ
กรกฎาคมก็จะถึงวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ปรากฏว่าวันนี้ หก กรกฎาคมมีสวออกมาแสดงความเห็นเปลี่ยนใจ
จะไม่โหวตให้กับคุณพิธาค่ะ
ขณะที่รองประธานสภาพผู้แทนรัศดรคนที่สองนะคะ
ไทม์ไลน์บอกว่าจะให้มีการโหวตเลือกนายกสามครั้ง
ถ้าหากว่ารอบแรกไม่ผ่านนะคะ

ว่าที่รองประธานสภาพผู้แทนรัศดรคนที่สองวันนี้
พูดถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีบอกว่า
วางวันเลือกนายกรัฐมนตรีไว้ สิบสาม กรกฎาคม
ถ้าไม่ได้ก็จะให้เลือกรอบที่สองวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
และรอบที่สามวันที่ยี่สิบกรกฎาคม

ได้นายกรัฐมนตรีแล้วถ้าไม่ได้
ก็จะคุยกันใหม่จะเปิดโอกาสให้สามครั้งก่อน
เพราะว่าการเรียกประชุมบ่อยและใช้สมาชิกรัฐสภา

เพราะฉะนั้นเวลาสามวันก็เยอะแล้ว
และอยากให้ได้ภายในสามวันนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจแนวโน้มนะคะ
ไปสอบถามแนวโน้มการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ถามคนนี้ก่อนเลยนายกิตติศักดิ์รัตนวราหะ
ว่านายพิธาจะผ่านด่านหรือเปล่า
นายกิติศักดิ์บอกว่าทำไมไม่ไปชวนพักอื่น
มายกมือโหวตให้จะได้ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับสว
แล้วก็ย้ำว่าตราบใดเพดานการแก้มาตรา หนึ่งร้อย
ของพักเก้าไกลไม่ลดก็คงยาก
ที่ผ่านมาได้คุยกันในกลุ่มสว.
ทุกคนรู้สึกใกล้เคียงกันว่าพักก้าวไกลและนายพิธา
และผู้ที่อยู่เบื้องหลังไม่สมควรเป็นรัฐบาล
ส่วนแนวโน้มการโหวตวันที่ สิบสาม นั้น
สวส่วนใหญ่จะงดออกเสียงมากกว่า
และคงมีบางคนที่สนับสนุนนายพิธา
ซึ่งวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม
สวจะนัดคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ก่อนถึงวันลงมติโหวตนายกรัฐมนตรีค่ะ
สวจะได้จะได้เอ่ออะไรนะ ไม่ไม่ต้องมาเอ่อยุ่งเกี่ยวกับตรงนี้ นะตัวเองทำตัวเองนะ เพราะว่าเราเนี่ยตรวจสอบ
ทุกพรรคการเมืองเนี่ยว่า เอ่อพรรคการเมืองใดที่มีผลกระทบต่อเอ่อ
ความมั่นคงของประเทศชาตินะครับ ทุกคนเนี่ย มีความรู้สึก ใกล้เคียงกันนะ เดียวกัน อา
ว่า พรรคก้าวไกลคุณพิธาและผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ย
ขณะที่ท่าทีของนายเฉลิมชัยเฟื่องคอนสมาชิกวุฒิสภา

ตอนนี้ก็บอกว่าเปลี่ยนใจแล้วจะไม่โหวตให้นายพิธา
หลังจากที่ได้พิจารณานโยบายมาตราหนึ่งร้อย

แต่ถ้านายพิทายอมยกเลิกก็พร้อมยกมือให้นะคะ
เฉลิมชัยบอกว่าตั้งแต่เปิดประชุมสวคุยเรื่องนี้มาตลอด
และคาดว่ามีไม่ถึงสิบคนที่จะโหวตให้นายพิธา
ยอมรับว่ามีตัวแทนพักก้าวไกลติดต่อสวหลายครั้งเพื่อที่จะพูดคุย
แต่สวส่วนใหญ่ตอบกลับว่าขอพิจารณาหน้างาน
ดังนั้นเชื่อว่าพักก้าวไกลรู้ตัวอยู่แล้วว่าเสียงจะไม่ถึง

ก็ติดต่อไปที่คุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพักก้าวไกล
ถึงกรณีที่เกิดขึ้นค่ะว่าเสียงสนับสนุนสวเริ่มถอย
เริ่มเปลี่ยนใจด้วยเหตุผลเรื่องการแก้ไขมาตราร้อยสิบสองเนี่ยนะคะ
ก็ได้รับคำตอบบอกว่ายังมั่นใจนะคะ
แม้ว่าจะมีสวส่วนหนึ่งกังวลเรื่องนี้
แต่ก็มองว่าถ้าเรายังยึดมั่นในอานัทเสียงของประชาชนส่วนใหญ่
ก็มั่นใจว่ายังมีเสียงของสวจะโหวตเลือกนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ยังคงมั่นใจค่ะ ก็คิดว่าเอ่อ
จะมีสวบางส่วนที่มีความกังวลนะคะ แต่ว่าเราก็ยังยืนยันว่า จากเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนแล้วเนี่ยก็ยัง ก็เรายังคงได้รับเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนมานะคะ ถ้าทำตามอาณัติที่ประชาชนได้มอบให้มาเนี่ยก็ยังคิดว่ามีสวจำนวนมากพอที่จะโหวตให้กับพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
ไปดูอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ
นาวากาตรีสิทธาธิวารีวันนี้ก็โพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ
บอกว่าการกำหนดให้สวเลือกนายกเนี่ยมันคือมนต์ดำ
ที่เนติบริกรฝังไว้ให้ในรัฐธรรมนูลปี หกสิบ
ซึ่งเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งปีจะเสื่อมมนต์ขลัง
พฤษภาคมปี หกหก ประชาชนที่รักประชาธิปไตยทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าแห่
กันออกไปเลือกตั้งมอบศรัทธาและฝากความหวังไว้กับพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลสองพรรคใหญ่
เพราะฉะนั้นต้องจับมือกันให้แน่นไม่เล่นตามกติกาที่เอื้อต่อการสืบทอดอำนาจ
ถ้าแยกกันเดินก็คือการผลักประเทศไทยให้กลับไปอยู่ใต้อำนาจพระเด็จการ
แล้วคุณสิทธาก็โพสต์ทิ้งท้ายไว้บอกว่า
ประชาชนจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก
ให้สองพักต้องช่วยกันเอาชนะพระเด็จการให้ได้
โปรดอย่ามองเป็นการคลุมถุงชนมันคือคำสั่งของประชาชนค่ะ ที่ประมาณหนึ่งนะครับ ไม่เอียงไปทางเผด็จการเนี่ยก็ เอาล่ะ
ผู้ชมยังอยู่ที่เรื่องของนักการเมือง แต่ว่าคนจะเข้าไปเป็นสสเนี่ยเขาก็จะต้องมีมีผู้ช่วย คุณแบงค์แบงค์สุพนัทมีนแชนันนี่สสบ้านผมนะสสบ้านผมนะ แล้วสาวๆกรี๊ดเหลือเกินนะครับเขาประกาศรับสมัครผู้ช่วยครับคุณผู้ชมฮะ คุณ สุพนัทมีนเชนันนะครับ ค่ะ หรือว่าสสแบงค์สสกรุงเทพมหานครเขตเก้าบางเขนจตุจักรหลักสี่นะครับ
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวระบุว่า
รับสมัครผู้ช่วยส่วนตัวหนึ่งตำแหน่ง
ขอมีจุดยืนทางการเมืองตรงกัน
แนะนำตัวเองได้เต็มที่ครับ
หลังจากสสแบงค์โพสต์ออกไปเท่านั้นแหละครับ
คุณผู้ชมข่าวชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันไม่ยุดเลยนะครับสาวๆหลายคนนะครับส่งประวัติมานะครับแต่ส่วนใหญ่
บางคนบอกเลี้ยงลูกได้ทำกับข้าวเป็น

สัดส่วนรูปร่างเหมือนจะประกวดนางงาม
นะทีมข่าวได้คุยกับสสแบงค์บอกว่า
ตอนนี้มีคนสมัครเข้ามาเฉพาะทางอีเมลสามร้อยกว่าคนครับ

ต้องกรองน่าจะเอาคนเดียว น่าจะเอาคนเดียวฮะเอาฟังคุณแบงค์หน่อยครับ ค่ะ
ผมอยากให้เขาอะขายตัวเอง ผมเชื่อว่าแต่ละคนน่ะมีจุดขาย
แล้วถ้าเกิดเขาเชื่อว่าเขาอยากมาทำงานทางการเมืองอะ
เดี๋ยวเขาเขียนมาบอกผมเองแหละว่าทำไมเขาเหมาะสมทำไมเขาอยากทำงานทางการเมือง
ทำไมทำอยากทำอาชีพนี้ หรือว่าอยากทำไมอยากมาร่วมงานเป็นผู้ช่วยสส
คิดว่าอยากจะทำอะไร ซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะ คือพิมพ์มาเยอะ
สามร้อยกว่า น่าจะสี่ร้อยแล้ว ผมอาจจะเก็บไว้ในใจก่อน
และอีกสองเดือนอาจจะโทรไปหาเขาก็ได้ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะจ้างได้เพิ่ม
ถูกไหมครับ อย่างน้อยผมก็มีมีเป็นมีเป็นฐานข้อมูลแล้วว่า
มีคนที่สนใจอะ มีกี่คนมีใครบ้างเอ๊ะใครที่ดูแล้วเหมาะสมกับ
งานที่จะทำในสภาหรือว่างานในพื้นที่
ผมอยากให้เขาอะ ขายตัวเอง ผมเชื่อว่าแต่ละคน อะมีจุดขาย แล้วถ้าเกิดเขา เชื่อว่า เขาอยาก ทำงานทาง การเมืองเดี๋ยวเขาทนี่ฮะ แม่ครับ นี่ แหละค่ะ รับหนึ่ง ตำแหน่งนะคะก็ปรากฏว่าตอนนี้ในอีเมลอย่างเดียวก็ สาม ร้อยเข้าไปแล้ว นะคะ อืม
น่าจะยังไม่หยุด ส่งเรซูเม่กันไปนะคะ

เขาระบุไหมว่าอายุเท่าไหร่?